เรามีเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลไทยที่กำลังฮือฮาอย่างมาก
การย้ายตัวย้ายสโมสรนะคะของสองนักเตะดีกรีทีมชาติไทย
ทั้งอดิษรพรมรักแล้วก็สหรัฐอยู่เย็น
อดีศรพรมรักเนี่ยข่าวตอนแรกออกมาบอกว่าน่าจะย้ายไปอยู่การท่าเรือ
แต่มันอาจจะมีการพลิกโผล่นาทีสุดท้ายก็ได้
แต่ว่านี่ยังต้องรอการยืนยันจากทั้งสองสโมสรกันอีกครั้งนะครับ
ก็เมื่อวานนี้นะคะสื่อกีฬายักษ์ใหญ่ของไทยนะคะก็ออกมาตีข่าวค่ะว่า
โดยเป็นลักษณะของการซื้อขายขาดแบบเซ็นสัญญาถาวรเลย
แต่อะไรก็ตามก็ยังมีกระแสให้มาต้องติดตามต่อนะคะ
สนใจที่อยากจะได้อดีศรพรมรัฐไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน
ซึ่งณตอนนี้แม้จะมีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่ที่ท่าเรือแล้ว
แต่ว่าเมื่อการเซ็นสัญญาและการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไม่เกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นต้องติดตามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สื่อสายฟุตบอลในบ้านเราก็เขียนแซวนะครับ
บอกว่าเพื่อนเชิญชวนอดีศรไปกินก๋วยเตี๋ยว

แต่อาจจะเปลี่ยนใจไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแถวรังสิตนะครับ

และลุ้นติดอันดับหนึ่งในสี่ในเล็กแรกนะครับ
ย้อนไปที่ข่าวของอดีศรนิดนึง
คือสหรัฐอยู่เย็นเนี่ยข่าวออกมาว่า

แต่มีความเป็นไปได้สูงมากจากแหล่งข่าววงในนะคะ

ในช่วงที่ ลีกฟุตบอลอาชีพของไทยรอการกลับมานะครับ
ที่ยืนยันก็คือ สิบสอง กันยายนนะครับไทย

เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะคึกคักแน่นอนนะครับ